แบบนี้ปกตินี่แหละ หมอไก่เขาโผล่ออกมา วันนี้ต้องมีเรื่องดีๆมาบอกเราแน่ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะเทศกาลงานบุญ

ใช่วันอาทิตย์แล้ว เริ่มวันที่ ยี่สิบแปด ถูกไหมคะ เออยี่สิบแปดนี่จะ

ใช่ค่ะแต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องกินเจในช่วงนี้

การกินเจในหลักโบราณเลยนะคะก็คือเป็นการบูชาพระทั้งเก้าองค์
คนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่ากิ๋วอ้วงหรือเก๋าอ้วง
ถ้าสมมติว่าใครที่ไปพวกแบบสารเจ้าโรงเจเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาบูชาพระเก้าองค์
แล้วเขาจะมีการจุดประทีปทั้งหมดเก้าดวงก็คือเป็นการบูชาพระทั้งเก้าองค์นั่นเองนะคะ
พระทั้งเก้าองค์เนี่ยก็คือจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยทั้งหมดเจ็ดองค์
เพราะว่าทางนิกายมหายานเนี่ยเขาจะถือว่าเขามีพระพุทธเจ้ามากกว่าหนึ่งองค์ ครับ
แล้วก็เป็นพระโพธิสัตว์สององค์
ซึ่งท่านเนี่ยจะเหมือนกับว่าหมุนเวียนเปลี่ยนลงมาเหมือนกับว่ามาโปรดสัตว์ในช่วง
ก้าวันนี้ อ่าใช่ค่ะ อ๋อแล้วอย่าง นี้ในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยเราต้องทานทั้งหมดกี่วันอะไรยังไงบ้างอะคะ
ทั้งหมดเนี่ยจะมี เก้าวันกับสองมื้อ นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า จะแบบไม่ได้กินทั้งหมดก็ได้เหมือนกัน ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นมือใหม่ บางคนเนี่ยทำงานใช้แรงไม่ ไหวนะคะมันแบบว่ากินเจแล้วบางทีเขาบอกว่ามัน โหย ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะก็สามารถแบบว่ากินสักมื้อนึงก็ได้นะสองมื้อก็ได้หรือว่าสามวันก็ได้เราจัดเป็นเซตก็ได้
สามารถในหนึ่งวันเราสามารถทานหนึ่งมื้อก็ได้ สองมื้อก็ได้ไม่จำเป็นต้องทานทั้งวันก็ได้เหรอคะหมอ ได้
ก็ได้คือมันแล้วแต่ความตั้งใจ ใช่ค่ะอ่าบาง คนเนี่ยเขาแบบว่าเขากินเจเพื่อจะขอพร อ่าจะขอพรพระ อ๋ อ ครับ ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ท่านจะมาโปรดสัตว์ในช่วงนี้
ก็คือถ้าสมมุติว่าเรากินเจเนี่ยเขาถือว่าเราขอพรแล้วมันจะสำเร็จ ครับ
ก็เป็นเรื่องของการทำบุญใช่ค่ะเป็นเรื่องของอันนี้ส่งผลบุญคืออยู่ที่ความตั้งใจแหละ
แล้วสำหรับใครที่อยากจะเตรียมตัวในการที่จะเริ่มการทานเจจะต้องทำยังไงบ้าง
เห็นหมอไก่บอกเมื่อสักครู่ว่ามีล้างท้องหนึ่งวัน
ใช่ค่ะการกินเจเขาจะแบ่งเป็นสามช่วงด้วยกัน
ช่วงแรกก็คือก่อนการกินเจนะคะก่อนการกินเจก็คือถ้าสมมติว่าใครที่เขาเคร่งมากเนี่ย
เขาก็จะมีการล้างท้องก่อนล้างท้องไม่ต้องไปที่โรงพยาบาล

ล้างท้องนี่ก็คือเป็นการเริ่มกินเจก่อนหนึ่งวันก่อนเทศกาล ค่ะค่ะ
ล้างท้องแล้วต้องล้างชามด้วย

ล้างชามนี่ก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยทำความสะอาดพวกจานชามที่เราเคยใส่เนื้อมาก่อน อ๋อ

บางคนเขาอาจจะมีชุดจานชามโดยเฉพาะเลยก็ได้

ใช่ค่ะก็คือหนึ่งปีเขาจะงัดขึ้นมาใช้
พอกินเจเสร็จปุ๊บเขาก็จะเก็บคือไม่ให้โดนเนื้อเลย

สำหรับคนที่เคร่งจริงนะคะก็คือเริ่มจากการล้างท้อง

ก่อนถึงวันที่ยี่สิบเก้าก็คืออย่างที่บอกว่าวันที่
สิบแปด ใครอยากจะทานเจก็เริ่มทานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด

แล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมเรื่องของภาชนะอาหารด้วย
ยังไม่หมดนะในช่วงเทศกาลกินเจ

เราต้องระวังอะไรด้วยไหมคะ?
ค่ะอ่าเรื่องแรกนะคะแน่นอนว่าเนื้อสัตว์

ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสัตว์
พวกไข่นมเนยซอสหอยนังลมอะไรพวกนี้นะคะ

น้ำผึ้งมันมาจากผึ้งไงเราต้องไปตีรังผึ้ง

ใช่ค่ะพวกผักกลิ่นฉุนทั้งหลาย

กระเทียมนะคะหลักเกียวหอมหัวหอมหอมแดงหอมใหญ่อะไรพวกนี้นะคะ
แล้วก็อู่ช่าย มี
มีผลยังไงคะทำไมถึงต้องห้ามผักที่มีกลิ่น
พวกนี้เนี่ยบางทีเขาเรียกว่ามันเป็นการกระตุ้นทำให้เราอยากกินแบบของแบบพวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้
อยากให้เราลดละเลิกอยากให้เราปล่อยวางให้เป็นกลางที่สุดนะคะ

สิ่งเหล่านี้นอกจากนั้นก็จะต้องรักษาศีลด้วย
ใช่ค่ะรักษาศีลเนี่ยบางคนถ้าสมมุติว่าเขาเคร่งมากเนี่ยเขาจะถือเป็นศีล

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอย่างเราธรรมดาเนี่ยเอาศีลห้าก็พอแล้ว
ศีลแปดเนี่ยอาจจะแบบว่ามากไปนิดนึง

รักษาศีลด้วยนะคะแล้วก็มีระหว่างกินเจเนี่ยเราจะต้องเริ่มยังไงทานยังไง
ต้องบอกไหมว่าจะทานกี่วันคือบางคนบอกว่าถ้าบอกไปแล้วทำไม่ได้มันจะเป็นอะไรไหม

อ่าอย่างแรกเนี่ยก็คือเราต้องตั้งใจก่อนนะคะเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราจะกินสักสามวันดีไหม ค่ะ
วันหรือว่าเราจะกินเต็มเลยเก้าวันก็ได้เก้าวันเหมือน
เป้าหมายก่อนว่าจะทำอย่างไรกี่วันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ากินครบสามวัน แนะนำว่าให้ไปที่ศาลเจ้า ไปไหว้เจ้าขอพรได้แล้ว อืม ค่ะ
เหมือนกับสะสมแต้มบุญไว้โอเคแล้วอะ นะคะ
แล้วที่ศาลเจ้าโรงเจเนี่ยทุกสามวันนะคะในช่วงเทศกาลกินเจเขาจะมีการเวียนธูป

เวียนทูบจะคล้ายกับเวียนเทียนแต่ว่าจะมีพระสงฆ์จีนนำหน้าแล้วเราก็เวียนตามอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะแล้วเขาจะมีพิธีซิโก อืม
ซิโกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเทกระจาด

ก็ไปร่วมในพิธีนี้ได้

แล้วนอกจากนี้คือถ้าคนที่เคร่งมากเนี่ยก็คือทานเจจากคนที่ทานเจเท่านั้นด้วย
ใช่ค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเคร่งมากเนี่ยเขาก็จะดูเลยว่าคนปรุงเนี่ยเขาทานเจด้วยหรือเปล่า
ก็คือเหมือนจะต้องปรุงจากร้านที่เป็นร้านอาหารเจ

ใช่ค่ะก็คือเขาจะมองว่าคนที่ทำเนี่ยก็คือต้องทานเจด้วยเพราะว่าเขากลัวว่าการปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีข้อปฏิบัติหลายข้อนะคะแล้วพอมาถึงวันสุดท้ายสำหรับการที่เราจะปฏิบัติและครบแล้วเราต้องทำไงคะ
อ่านะคะก็คือ วันสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่ากินเจก็คือต้องกินทั้งหมดเก้าวันกับสองมื้อนะคะ ค่ะ อ๋อ

ทั้งหมดเต็มคือเก้าวันกับสองมื้อ
อ่าใช่ค่ะก็คือวันที่แปดอะวันที่แปดตุลาคมอะ ก็คือให้เรากินมื้อเช้ากับมื้อ เที่ยง อืมค่ะ
อ่าแล้วให้เราออกเจเนี่ยในช่วงเย็น

มีเหตุผลยังไงบ้างไหมคะ?
มันเป็นมาจากโบราณแล้วค่ะเพราะอากงอาม่าเขาก็กินมาแบบนี้ก็คือต้องกินเก้าวันกับสองมื้อ
สำหรับใครที่อยากทำแบบว่าเต็มเลยเก้าวันอยากกินเจด้วยใจความศรัทธาล้วนเลยอยากจะลองดูเก้าวัน
วันที่แปดก็คือทานต่อไปอีกสองมื้อ

แบบนี้นะคะคุณผู้ชม อยากจะบอกว่ามือใหม่เนี่ยที่ยังไม่เคยลองทานเจอย่างเราอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เคยอาจจะแค่ลองทานแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้อง ปฏิบัติเริ่มต้นทำตัวยังไงบ้างอยากให้ หมอไก่ให้คำแนะนำกับผู้ชมทางบ้านหน่อยแล้วก็ยังมี เออครับอืม
อ่านะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าเวลาทานเจนั้นเนี่ยเราต้องนุ่งขาวห่มขาวหรือเปล่า

คือการนุ่งขาวห่มขาวเนี่ยสำหรับคนที่เคร่งมาก
ก็คือมันเหมือนกับเป็นการเตือนตัวเองว่าตอนนี้เราถือศีลอยู่นะเราอย่าหลุดอะ
อ่าว่าง่ายแล้วก็เหมือนกับเป็นการแสดงว่าเราเนี่ยสะอาดทั้งกายทั้งใจ

แล้วก็บางคนเนี่ยเขาไปไหว้เจ้าที่สารเจ้าเนี่ยเขาก็ใส่ขาวกันหมดถ้าเราใส่เขียวไปนี่ก็เด่นเลยนะ
เออใช่เราก็จะต้องลองดูว่าคนอื่นเขาใส่ชุดสีอะไรด้วยนะ

ใจสะอาดใช่ไหมกายสะอาดความคิดเราดี

แล้วถ้าเกิดว่ากินเจกินผักไปนาน

เจ หลุด เจแตก ไปกินเนื้อสัตว์เข้า แตกเจแตกบางคนเขาเรียกเจ แตก
ทำยังไงอะ ทำไงอะครับรู้สึกผิดมากเลย
เจแตกนี่แก้ง่ายกว่าใจแตกนะ
เจแตกเนี่ยก็คือเราสามารถกินต่อได้เลยไม่เป็นไรนะเพราะว่าโอเค
เราตั้งใจเราหลุดไปแล้วเราก็เริ่มใหม่ได้

กินได้หมดก็คือชาก็คือไม่ใส่นม

แต่ว่าไม่เป็นนมวัวนมแพะอะไรต่างถูกไหมคะ
ใครที่ชอบสายนมเยอะ
ช่วงนี้ก็งดไปก่อน ค่ะ อ่าใช่ค่ะแล้วกาแฟบางชนิดเนี่ยเขาคั่วด้วยเนย
อาจจะต้องระวัง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ากาแฟนั้นเจไหม
ถ้าคนเคร่งก็ละเอียดแบบนั้นเลยนะคะ
แล้วก็การกินช้อนร่วมกับคนกินเนื้อเนี่ยผิดไหมคะ
ไม่ได้อะเจ๊แตกเลยค่ะ ใช่ อ๋อเหรอ อ๋อไม่ได้
ถือว่าเจแตกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เราตั้งใจว่าวันนี้เราจะทานเจก็คือให้ทานเจที่เป็นทั้งภาชนะเจร้านอาหารเจแบบนี้อย่างที่หมอไก่บอกไปนะ
อันนี้สำหรับมือใหม่นะแล้วก็หลายคนกังวลมากอย่างที่เราพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือวันนี้กินพรุ่งนี้หยุดมะรืนนี้กินต่ออย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้ แล้วแต่ความตั้งใจ ของเรา มันไม่มีแบบ กฎเกณฑ์ตายตัว ได้ เอออยู่ที่สุดก็ ที่ใจของเรา อื
ทั้งหมดทั้ง มวลคุณผู้ชมใครที่อยากจะลองทำบุญด้วยวิธีการทานเจก็คือละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์ก็อยู่ที่ใจอยากจะทานเป็นมื้อหรือว่าอยากจะทานกี่วันทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เราทั้งนั้น เลยนะคะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูว่าปีนี้อยากจะเริ่มลองทำบุญด้วยวิธีนี้ดูว่าคุณจะสามารถทำได้กี่วันอันนี้เป็นการท้าทายตัวเองไปอีกแบบหนึ่ง
ชนะอะไรไม่เท่าชนะใจตัวเองและชนะเดชพิรัตนมงคล

แล้วก็ได้เห็นเคล็ดลับแล้วนะคะได้ดูเคล็ดลับเรื่องของการกินเจยังไงให้ได้บุญกุศลสูงสุดกันแล้ว
คราวนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาทางแฟนเพจก็คงเฝ้ารออยู่ว่าฉันจะเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจดวงชะตาจากหมอไก่หรือเปล่า
หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในห้าพี่น้องนะคะหลวงพ่อลอยน้ำนะคะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์
วันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่อยากจะถามหมอไก่มา
เลือกมาแล้วสามท่านนะคะสำหรับวันนี้
ท่านแรกได้แก่คุณสันทิลาสวยกิติค่ะ

ถามมาเรื่องของงานค่ะบอกว่าเมื่อไหร่จะได้งาน
รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยแต่ไม่ได้บอกนะว่า
ความรักนี่โสดหรือว่าแต่งงานแล้ว
ค่ะนะคะส่วนในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ
การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงหลังวันเกิด

ในช่วงหลังวันเกิดมีโอกาสได้งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง
แน่นอนว่ามันคงไม่ได้งานใกล้บ้านแน่นอน

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
แสดงว่าอาจจะทำงานในเหมือนกับว่าองค์กรที่เหมือนกับมีคนเยอะ
ไม่ใช่แบบองค์กรเล็กที่แบบมีคนแบบไม่กี่คน๒๓คนคือทำไม่ได้แน่
แต่ว่างานที่จะได้คือเป็นงานที่หนักแล้วต้องเหนื่อยมาก

ต้องฟิตซ้อมร่างกายเครื่องดื่มชูกำลังมีกี่ยี่ห้อไปหามาให้หมด

ระหว่างนี้อีกไม่กี่วันเดี๋ยวหลังวันเกิดคุณได้งานนะคะ
ไก่บอกแบบนี้นะเรื่องของความรักล่ะคะหมอไก่
ความรักถ้าสมมุติว่ายังโสดอยู่นะคะ
มีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามที่อายุมากกว่าเข้ามา
แต่ว่าอาจจะเข้ามาแบบไม่ค่อยแบบจริงใจเท่าไหร่
เข้ามาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างนั้นนะคะ

ถ้าสมมุติว่าให้ใจหมดเลยเนี่ยโอ้โหบางทีแบบว่าเราก็ต้องเจ็บกลับมา

เผื่อใจเอาไว้ก่อนเธอยังไม่สาย
ตอนนี้สายแล้ว

ยังไงก็ผ่านไปผ่านพ้นไปนะหลังวันเกิดก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยนะคะ
ถูกต้องแล้วท่านที่สองนะคะคุณอำพรภูลลาภพาณิชย์นะคะเกิดวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพัน
ถามมาเรื่องของความรักและก็โชคลาภค่ะ
ถ้าสมมติว่ายังโสดอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักก่อนช่วงเข้าพรรษาปีหน้า

ในช่วงอพีเรียสนี้เนี่ยโอ้โหแบบว่าดวงความรักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบโดดเด่นมาก

เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าคุณอย่าอยู่แต่บ้าน
บางคนแบบติดบ้านไงชอบอยู่แต่บ้านนะคะ
ก็ขอแนะนำว่าให้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้าง
เพราะว่าดวงมีโอกาสมาแล้ว

ออกนอกบ้านบ้างอยู่แต่บ้านเจอแต่นกหนู
เออไปเจอผู้เจอคน
เออนะคะส่วนถ้าสมมติว่ามีคู่แล้ว

ปัญหารักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้า

มีโอกาสได้โชคลาภทางการเงินด้วย
แล้วก็โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของพวกทรัพย์สิน

เช่นพวกบ้านรถที่ดินมีโอกาสได้เพิ่ม

เป็นลาบก้อนใหญ่หนักเลยนะคะ

ท่านสุดท้ายได้แก่คุณ
อัญชลีสิริพกานะคะ
เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องการเงินการงานและสุขภาพค่ะ

การเงินมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาเรื่อย
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลายช่องทางด้วย
อาจจะแบบว่าวางแผนในเรื่องของการทำอาชีพเสริมในช่วงนี้
ก็เลยแบบว่ารับทรัพย์อูฟู
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเก็บเงินสักนิดหนึ่ง
เพราะว่ามีเกณฑ์แบบว่าเก็บเงินไม่อยู่
เก็บเงินไม่อยู่คือเหมือนกับว่ามีเรื่องของการใช้จ่ายตลอด

แล้วก็มีแนวโน้มที่จะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่
และอาจจะมีเกณฑ์เป็นหนี้เพราะไอ้ทรัพย์สินเนี่ยแหละ
อาจจะต้องระวังอาจจะต้องแบบวางแผนในเรื่องของการเงิน

ก็มีโอกาสใช้เยอะนะคะแล้วงานเป็นยังไงคะ
ในเรื่องของการงานนะคะดวงมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
อาจจะแบบว่ามีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่
หรืออาจจะถ้าสมมติว่าวางแผนจะย้ายงานอยู่แล้ว
ก็มีโอกาสที่จะย้ายงานไปเลย นะคะอ่า อืม
แล้วก็มีโอกาสอย่างที่บอกไปมีโอกาสที่จะทำอาชีพเสริม
อาชีพที่สองอะไรอย่างนี้ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่ารับทรัพย์เพิ่มเติม
ค่ะ อย่างนี้สุขภาพเราต้องดูแลเป็นพิเศษอะไรไหมคะ

สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกกระดูกเส้นเอ็น
เส้นประสาทแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
ถ้าสมมติว่าช่วงนี้เดินทางในช่วงกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างนี้

โอ้ดีเลยได้ตรวจสอบดวงชะตาจะได้วางแผนชีวิตนะคะ
ถูกต้องแล้วครบถ้วนแล้วนะคะสามผู้โชคดีที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ในวันนี้
และได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าก็คือรูปหล่อหลวงพ่อวัด

วิธีการอาราธนานะคะง่ายก็คือให้คุณอยู่ในที่ที่สงบ
อยู่คนเดียวนะคะตั้งสมาธิให้ดี
ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยจิตใจยังวอกแวกเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเริ่มนะคะ

จากนั้นนะคะก็คือเอาเชิญหลวงพ่อขึ้นมา
แล้วก็อธิษฐานนะคะบอกชื่อวันเดือนปีเกิด ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานว่าลูกช้างอยากจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราจะบูชา

เป็นองค์เล็กที่สามารถตั้งบนโต๊ะทำงานก็ได้เหมือนกันนะ
ยินดีกับสามผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะคะ
แล้วสำหรับใครที่คิดว่าจะทานเจแค่คิด

และเราจะเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านด้วยนะคะ

คุณครับหมอไก่ครับ

ส่วนวันพระหัสบดีก็ไปลงชื่อกันได้